อยากให้ดูภาพหนึ่งภาพ

มันสามารถแปลความได้ล้านความหมาย

คนที่ไม่รักลุงก็ตีความ

คุณผู้ชมนี่แหละค่ะถ้าเกิดว่าใครไปดู
แต่ถ้าเกิดว่าจะไปวิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้

แต่ก่อนที่จะปิดคอมเมนต์เนี่ยนะคะอย่างที่

เบิร์ตตีความไม่ออกเลยทีนี้ มุ่งมั่นทำงาน
มุ่งมั่นทำงาน คล้ายๆ ไม่ต้องบอกใครหรอก
ล้ายกับเนื้อเพลงคนดีไม่มีวันตาย
คนดีไม่มีที่อยู่นะคะคนดีไม่มีวันตาย
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใครประมาณนี้

คือคนที่ตีความเข้าข้างลุงก็บอกว่า
ลุงตู่ทำงานเป็นการติดทองหลังพระ
แต่คนที่อาจจะไม่ได้เป็นกองเชียร์ลุงตู่นะคะ
บอกแหมพระยังหันหลังให้เลยลุงตู่

เป็นสิ่งที่มงคลมากเลยนะคะ

ความรวดเร็วว่องวัยแข็งแรงแข็งแกร่ง
ไม่เหมาะเลย แล้วแต่นะคะนานาทัศนคตินะคะ
แต่ว่าเรื่องของการโหวตเนี่ยเรายังเปิดให้โหวตอย่างต่อเนื่องนะ
คือถ้าเขาจะรักนะยืนเฉยก็รัก
นี่ขนาดแต่งตัวดียังโดนเลย